เดี๋ยวไปดูอะไรที่มันเก๋ไก่สไลเดอร์
ลื่นนะคุณสไลเดอร์อะฟืด

โอ้โห รถเนี่ยนะครับ
เขานำมาทำจากเศษเหล็กได้อย่าง
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเป็นไอเดียของพระท่านหนึ่ง
สุดยอดเลยทีเดียวไปดูกันหน่อยครับว่าเป็นยังไง
นี่เลยรถโบราณแบบนี้สี่ล้อแล้วครับ
ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเป็นฝีมือแล้วก็ไอเดียเก๋ของท่าน
พระครูวิทานสาธุกิจเป็นเจ้าอาวาส
วัดบ้านแป้นและเจ้าคณะตำบลบ้านสานะครับ
อยู่ที่จังหวัดลำปางที่มาที่ไปนะครับ
ท่านก็เล่าว่าเริ่มต้นจากการดูหนังเรื่องทานฟอร์เมอร์
กะว่ารถเนี่ยจะแปลงร่าง

จริงท่านเขาเล่าว่าเริ่มต้นที่ทางวัดเนี่ย

เอาล่ะพอไม่มีรถเอาไว้ใช้งานเนี่ย
ท่านก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
เพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ชอบเรื่องของงานช่างอยู่แล้ว

แล้วที่สำคัญญาติโยมแถวนั้นเขาก็ใจดีนะ
นำวัสดุอุปกรณ์ต่างที่เหลือใช้แล้ว
มาถวายให้กับท่าน พอท่านได้มาปุ๊บก็มาประกอบร่างจนกลายเป็นรถแบบนี้ปัจจุบันนะครับ
ผลิตขึ้นมาแล้วสามคันนะครับเอาไว้ใช้ในวัดนี่แหละครับ
หลังจากที่ทำขึ้นมาแล้วชาวบ้านโอ้โหตกอกตกใจพามาดูแล้วก็ขอทดลองขับกันเป็นจำนวนมาก เรื่องเนี่ยไปจนถึงหน่วยงานราชการต้องมาเลยนะเห็นรถแบบนี้โบก ค่ะ
ขอขี่มั่งเห็นแล้วทนอดใจไม่ไหวจริง ๆเออ แล้ว บรรทุก คนได้เยอะจริงๆแล้วก็บรรทุกของได้มากมายด้วย ถือว่า เดี๋ยวไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่เสียงคันนี้แหม แต่ดังเหลือเกินก็เอาไว้ขนของภายในวัดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงโอ้โหต้องชื่นชมขอลอง บ้าง นี่ ไงนี่ไงมากันหมด หมู่บ้านแล้วมั้ง ค่ะอุ๊ยมามาแล้วเหรอปะเสียงเหมือนรถบรรทุกเลย ค่ะ